ซึ่งไปทาครัวเนี่ยจะมาเป็นนายแบบให้ด้วย
แต่ว่านางเพิ่งหย่ากับสามีไป

แล้วอกพันธองแท้ก็จีบด้วย

เห็นบอกว่าแชทลงในเฟซบงเฟซบุ๊คสนั่นเลย

แล้วก็ถามถึงเรื่องหัวใจว่ามันยังไงคะเนี่ยจัดไปเลยค่ะน้องแน็ต

ทาง พี่ๆทีมงานของเราอะค่ะ

ก็ไม่แน่ว่าอนาคตอาจจะได้ร่วมงานกัน
ที่พม่าตายลูกทุ่งแดนนะคะ

หลายคนก็จะแบบเอ๊ะมีแฟนไม่มีแฟน

เพียงแต่ว่าสังคมอาจจะไม่ทราบว่าเรารู้จักกันมาก่อน